มาดูเรื่องของการสำรวจป่าไม้กันหน่อยนะครับ
ป่าไม้เข้าไปพบต้นมันช้างขนาดยักษ์อยู่ที่กลางป่าบ้านเขาพลูในจังหวัดตรัง

ขนาดใหญ่ถึงสี่สิบคนโอบ

เฉพาะรากนะคะเฉพาะรากนะคะ
ด้านชาวบ้านเชื่อว่าน่าจะเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์
นี่คือเราแทบมองไม่เห็นเลยว่าเขาเป็นต้นไม้

เจ้าหน้าที่ป่าไม้พร้อมด้วยฝ่าย ปกครองของจังหวัดตรังทำไมไม่ตี

ตำบลบางศักดิ์อำเภอกันตัง

สูง สี่สิบถึงห้าสิบ เมตรค่ะ
คาดว่าจะอายุหลายร้อยปี
เพราะว่าภูพรหรือว่าส่วนรากเนี่ย

ลักษณะแผ่ออกมาราวกับปีก

มีขนาดใหญ่เพื่อไม่ให้ต้นโค้นล้ม

ก็คือส่วนรากที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ติดติดดินเนี่ยนะคะ

ก็คือช่วยให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้าไป
พักอยู่ในนั้นได้นั่งเล่นอยู่ใต้ต้นไม้ได้

เพราะว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดอยู่กลางป่าด้วย
ทำให้กลุ่มชาวบ้านรวมตัวกันผลักดัน

เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
ต่อไปโดยนายสมศักดิ์แก้วชิด

สำรวจอายุของต้นไม้ต้นนี้
ซึ่งในชุมชนเองก็ให้ความสำคัญ
เรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรป่า